ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะงานหมอลำงานลูกทุ่งเนี่ยเริ่มมีมากมายใช่ไหมคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูมิติใหม่ของการรับทิพย์สินน้ำใจจากแฟนคลับค่ะ
ต้องบอกว่าวงนี้เนี่ยเขาดังมากนะคะวงแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
งานรุมงานแน่นจริงนะคะขึ้นเหนือล่องใต้ไปทุกที่ค่ะ
แล้วงานเยอะขนาดนี้นะคะแฟนคลับเวลาเขาอยากให้ติ๊บเนี่ยเขาก็อยากให้นะคะ
แต่ว่ามันติดโควงโควิดใช่ไหมคะมันต้องห่างกันหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามิติใหม่เกิดขึ้นยังไงในการรับทิพย์

คุณผู้ชมร้องเฮไปนะคะแล้วก็รับทิปกันไปค่ะ
ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่งานกาชาติที่ไหนนะคะ

นะคะนี่เป็นมิติใหม่ของการรับสินน้ำใจเล็กน้อยเล็กน้อยจากแฟนคลับ
เพราะว่างานที่ไปเนี่ยเขาจัดเวทีกันแบบมีเว้นระยะห่างกันพอสมควรเลยคุณผู้ชม
ไม่ให้นักร้องเข้าใกล้คนดูมากเกินไปค่ะ

ทำยังไงค่ะก็ต้องยื่นกันไปแบบนี้ค่ะ

กับหมอลำสาวแพลวพราวแสงทองนะคะ
ก็เลยคิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่
จากโดเรมอนควักออกมาจากกระเป๋าให้เลยค่ะ

แล้วก็ให้แฟนใส่เงินมาให้นะคะ
เรียกว่าเป็นการให้ติ๊บแบบเว้นระยะห่างค่ะ

ก็คือร้องเพลงไปก็ต้องเวลาเอาหยอดเงินเข้าไปค่ะ

อาจจะใกล้กันชิดกันน้อยหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ

โชว์แบบนี้รับรองว่าสะเทือนเลื่อนลั่นถึงใจแน่นอนจ้า

หลายคนก็เฮ่แล้วก็แบบว่าพยายามพยายามจะแบบว่าใส่ติ๊บไปเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ น่ารักดี
สงสัยคราวหน้าต้องทำเป็นกระบุงและกระบุงยื่นเข้าไปเพราะว่าแฟนคลับเยอะถูกต้องนะคะ